เพิ่งจะไล่ไล่ผีจากพระไปนี่ใช่ไหม ใช่

คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะว่าแปลกยังไง
นะคะ ออกไป
เออเอา เอาเอาเออเอา เออ นั่นแหละเออเออเออ
เออเออเออเออเอา มึงเอ้ยเออ เออ เออ เออ เออ เออ โอ้โห ทำอะไรกันอยู่ฮะเนี่ย
คุณผู้ชมดูภาพเนี่ยอาจจะเห็นแค่นั้น

อาจารย์ขุนกวีให้ลูกศิษย์สองคนคนแรกชื่อว่าในโอ๊ตเนี่ยนะ

แล้วไปแตะที่ของสงวนของคุณป้าที่ถูกผีเข้า

ใช่ค่ะนะคะป้าก็บอกว่าเออเนี่ยตัวเองเป็นแบบนี้มานานยี่สิบห้าปีแล้วอะ
ลักษณะอาการแปลกไม่หายสักทีนะคะ
พอรู้ข่าวว่าอาจารย์ขุนกวีสามารถไล่ผีได้

มาพร้อมกับสามีมาให้อาจารย์ขุนกวีช่วยไล่ผีค่ะ
ทีนี้อาจารย์ขุนกวีก็บอกว่าให้แปะตรงนั้นแหละแปะแรง
ถึงว่าให้นายโอ๊คใช้นิ้วแปะตรงนั้นแรงเพื่อจับผีออก
แต่สุดท้ายนายโอ๊ตทำไม่สำเร็จ
คราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นนายโทลูกศิษย์อีกคนนึงนะคะ

ดันเข้าไปในของสงวนของลับของคุณป้าค่ะ
สักพักหนึ่งนายโทก็เกิดอาการเหมือนของขึ้น
โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะเพราะคลิปนี้ออกไปนะคะ
คนไปวิพากษ์วิจารณ์เหมาะสมหรือไม่มันใช่หรือเปล่า
แต่ว่าสุดท้ายเจ้าตัวก็คือคุณป้ายอมรับบอกว่า
รู้สึกหายแล้วก็ดีขึ้นจริงนะคะ
คุณป้าบอกว่ามาจากต่างประเทศพร้อมกับสามี
เพื่อให้อาจารย์ขุนกวีช่วยไล่ผีให้
เพราะต้องปวดทรมานมานานถึงยี่สิบห้าปีแล้วค่ะ
อาจารย์ขุนกวีว่าไงบ้างหลังจากที่โดนวิภาควิจารณ์แบบนี้นะคะ
อาจารย์ขุนกวีบอกว่าไม่ได้เป็นการกระทำอนาจารย์นะ
และผมก็ไม่ได้รู้สึกมีอารมณ์ทางเพศแต่อย่างใดเลยนะคะ
มีการขออนุญาตทางฝ่ายคุณป้ารวมถึงสามี
ก่อนที่จะมาประกอบพิธีแบบนี้ก่อนแล้วนะคะ
แล้วทั้งสองท่านก็ยินยอมยืนยันว่าสำหรับคุณป้าท่านนี้
ผีหรือว่ามีคุณสัยเข้าไปอยู่ตรงจุดสงวนของคุณป้าจริง

ครับ โอ้แล้วเมื่อสักครู่ก็เห็นว่าลูกศิษย์ของขุนกวีคือโท
เหมือนผีสิงแทน โอ้เป็นอย่างนั้นไปนะ ใช่